แต่เรื่องต่อไปค่ะไม่ต้องใช้วิจารณญาณใดทั้งสิ้น
ดูกันแบบสบายขำ
เรียกรอยยิ้มเรียกเสียงหัวเราะยามเช้ากันหน่อยนะคะ
วันนี้จะพาไปดูเรื่องราวของสายอาชีพ
ที่เขาเรียกว่าเป็นอาชีพเหล่าช่าง

แล้วเขามีวิธีเรียกรอยยิ้มเรียกเสียงหัวเราะกันยังไงบ้าง
ติดตามกันเลยกับช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำ
วันนี้เรามีเรื่องราวน่ารักสร้างรอยยิ้ม
มาฝากกันอีกเช่นเคยครับ
วันนี้เป็นการรวบรวมเรื่องราวของเหล่าช่าง

พวกเขาจะมีอะไรมาสร้างรอยยิ้มให้กับเรา
ไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ช่างหล่อบอกต่อด้วย

ที่สาวหลายคนอยากจะพบเจอกับเขาซะเหลือเกิน
หล่อขนาดไหนไปชมกันครับ
สงสัย It's too late เธอคงไม่ wait for me. Got a lot of shit to do แต่คนยัง hate on me. Just let me know ว่าเธอต้องการอะไร 'Cause I got them racks เธอต้องการอะไรย้อนไปดูวิดีโอ Keep it private, we know.
และฉันจะเป็นฮีโร่ให้เธอไปเฝ้าที่โชว์
ฉันรอเธอมาเป็นปีเธอคงไม่
สาวหลายคนส่งข้อความมาบอกว่า
อยู่ดีฝ้าที่บ้านก็พัง
เรียกช่างให้หน่อยครับ
สาวจ๋าใจเย็นกันก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวช่างฝ้าตกใจหนีหายไปไม่รู้ด้วยนะฮะ
จากความหล่อไปต่อกันที่ความมึนกันบ้าง
กับช่างทำประตูคนนี้มึนขนาดไหนไปดูกันครับ
Ini anu.
คุณพี่ครับก่อนออกเหล็กน่ะ
ต้องถอนหัวเราออกจากประตูก่อนนะครับ

ไปกับประตูอันนี้ยาวนะครับเนี่ย
และสุดท้ายกับช่างทำผมสุดกวน

ก็อยากจะออกไปวาดลวดลายร่วมงานบวช

วาจาใจอยู่ผมเฟิร์สตันตู
มันก็จะมีมาบ่อยมากสำหรับงานบวช

งานบวชผ่านหน้าร้านผม ผมจะไปเต้น
เดี๋ยวเราจะไปขอแจมเขานิดนึง

จากภารกิจเดียว
เมื่อกี้ได้มาลุงค์
จะอดทางนี้

เต้นเพลินเกินเบอร์ญาติไปนิดนึงนะครับพี่ เรียกว่าเต้นจนคนต้องเหลียวมอง
อยากเต้นก็บอกเพื่อนสิอย่ามาป่วนงานคนอื่นเขาด้วยรักและห่วงใยครับ
เป็นไงสนุกสนานกันไปแต่บอกนิดนึงคุณพี่คนสุดท้ายนี่คือเต้นต้องดูซ้ายดูขวานิดนึงนะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวแบบว่าไปกระทบกระทั่งอะไรกันเออก็เอาแต่พองามแล้วกันคุณพี่ไปเต้นแถวหน้าบ้านเต้นในบ้านอะไรก็เต้นไป

เฮฮากันไปตามภาษาชาวโซเชียล